ข่าวแรกวันนี้ค่ะดังในโลกโซเชียล

คุณก้องห้วยไร่ค่ะงานเข้าจริง

ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ
ว่าคุณก้องห้วยไร่นั้น
เบี้ยวงานคอนเสิร์ตในต่างประเทศเนี่ย

จะเดินหน้าแจ้งความฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
ซึ่งล่าสุดค่ะเธอก็ได้บินตรงมาจากประเทศนอเวย์เลย
พร้อมหอบหลักฐานทั้งหมดนะคะ
เข้าแจ้งความนักร้องหนุ่มข้อหาคดีช่อโกง
ซึ่งจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจำนวนถึง ยี่สิบ ล้านบาทคุณ
พร้อมทั้งยืนยันว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุดเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
เรามีหลักฐานครบทุกอย่าง มีสัญญา มีหลักฐานการโอนเงิน
มีข้อความคำพูดมีคลิปวีดีโอคือตอนแรกที่ว่าพี่คุยอะ มัน
กล้องเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในในประเด็นที่ว่าเราตกลงพี่ตกลงกับโตโน่
ปลายปีก่อนที่จะทำวีซ่าเนี่ยกล้องเขาเขาคุยกับน้องน้องผู้จัดการของน้องโตโน่
ว่าอยากจะตามเพื่อนไปเที่ยวด้วย ขอตามไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คุยกันไปคุยกันมาก็สิบคิวตกลงกันตอนแรกสิบคิว
ซึ่งซึ่งค่าตัวคิวละสามหมื่นบอกว่าเขารับงานซ้อนในช่วงแรก
ก็เลยได้คุยกันแบบขยับคิวไปขยับคิวขยับไปขยับมาจนได้
หก คิว สามสิบ จนถึงวันที่ สิบ สามสิบ มีนาจนถึงวันที่ สิบ เมษา
แค่แค่แสนแปดมันไม่ใช่มันไม่ใช่มากมายแต่มันมากมายคือค่าดำเนินการของเรา
ค่าวีซ่าค่าเครื่องค่าตัวเครื่องบินไปกลับค่าอยู่ค่ากินค่าที่เราจองไว้หมดแล้ว
ฟ้องแพ่งคงยอดเงินยังบอกไม่ได้แต่จำนวนหลายล้านครับครับครับ
ต้องต้องไปสรุปค่าใช้จ่ายและความเสียหายอีกครั้งหนึ่ง ค่ะคุณผู้ชมคะ
เรื่องนี้ชักจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะชักจะบานปลายเกินไปแล้วค่ะทางเรา